ใจถึงพึ่งได้เป็นโซโลแกนของสสวันอยู่บำรุงนะครับ

ไม่ค่อยจะเคยเห็นพี่เขาอารมณ์นี้

ไปช่วยชาวบ้านที่ติดโควิดสิบเก้า
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านคนนั้นนะครับ

จนชาวบ้านคนนั้นเนี่ยเสียชีวิต
สสวันเขาฝากคำถามไปถึงผู้บริหารประเทศด้วยแบบนี้ฮะ

อะพี่ต้นเราทำข่าวการเมืองมาด้วยกัน

ไม่มีมีแต่โผงผางมีอะไรบอกผม

เนี่ยฮะ วันนี้มาลุคนี้ครับ

ลงพื้นที่ไปกลางดึกไปที่บ้านของลุงอร่อยนะฮะ

ลุงอร่อยเป็นผู้สูงอายุอยู่ในซอยบางบอน
เพราะว่ามีชาวบ้านขอความช่วยเหลือมา
ช่วยประสานหารถพยาบาลไปส่งลุงอร่อยให้หน่อย
หนักแล้วหายใจลุยรินแล้วอยู่ที่ห้องเช่า
แล้วก็มีอาการโอ้โหสงสัยจะโควิดอะ
สสวันบอกว่าไปติดต่อหาโรงพยาบาลให้

โรงพยาบาลที่รับตรวจมีน้อยมาก
มีแล็บอยู่สักสองที่มั้งเท่าที่ผม รู้มาตอนนี้
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
กระทั่งวันรุ่งขึ้นลุงอร่อยท่านเสียชีวิตฮะ
สสวันก็เลยออกมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง

สสวันบอกว่าระบบสาธารณสุขมันล่มแล้วนะ
คนป่วยถูกทิ้งให้ตายเกลื่อนไปทุกที่ทุกคนทุกแห่ง
ขณะที่รัฐบาลยังไม่มีทีท่าว่าจะแก้ปัญหานี้ได้เลย
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากในพื้นที่นะฮะผ่านสอสอครับ